พิมพ์ไทยรัฐเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับ
นี่ฮะทลายยานรกแฝดคิสเนอร์แก๊งธมินขาใหญ่
ผู้น้องตายผู้พี่หนีตำรวจเปิดยุทธการชัยยะสยบภัยบรี หกสิบเอ็ดทับหก แล้วนะฮะ
ในการลุยค้น แปดสิบ เป้าหมายในพื้นที่ทั้งภาคกลางและภาคเหนือ
เขาบอกว่าจะต้องขุดรากถอนโคนแก๊งแฝดธมินนี้ให้ได้
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายใหญ่
คุณดูเมื่อวานนี้งานแถลงข่าว
เชื่อไหมครับว่ามีตำรวจกี่นายที่เข้าร่วมในงานแถลงข่าวคุณ
ดูสิ พันกว่านาย คือเมื่อวานนี้นะครับ ทางตำรวจ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร.
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นาย
เปิดแถลงข่าวกันที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคหนึ่งจังหวัดสระบุรีนะครับ
แถลงข่าวผลการปราบปรามยาเสพติดในปฏิบัติการชัยยะสยบภัยบรี หกสิบเอ็ดทับหก
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ มิถุนายน
เพื่อที่จะขุดรากถอนโคนเครือข่ายของนายชัยวุฒิหรือว่าแม็กคิสเนอร์
อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นแฝดผู้พี่
ซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนีการจับกลุ่มคดียาเสพติด
และนายสารวุฒารีรักษ์หรือว่ามิกคิสเนอร์
หรือว่านายสุภาชัยธาบรีรักษ์แฝดผู้น้อง
ซึ่งแฝดผู้น้องนะถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตไปแล้ว

คือตำรวจก็กำลังสอบสวนคดีนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
พบว่านายสุภาชัยสร้างศัตรูไว้เยอะ

ถูกใครล้างแค้นหรือว่าแก๊งเครือขายยาเสพติด

คือทั้งคู่มีฉายาว่าแฝดธมินคิสเนอร์
เป็นผู้ที่มีอิทธิพลในการสั่งการลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือ
ส่งไปยังจังหวัดต่างเพื่อทำการขายต่อ
ผลการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย แปดสิบ แห่ง

ก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่อยู่ในเครือข่าย
แฝดธมินคิสเนอร์ได้ สี่ คนนะครับ
จากพฤติกรรมพฤติการของเครือข่ายแฝดธมินคิสเนอร์เนี่ยนะฮะ
คือทั้งคู่นะคู่แฝดเนี่ยนะ
จะมีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ของภาค

แต่มีพฤติกรรมการค้ายาเสพติดจนร่ำรวยเกินฐานะ

ว่าเขาได้เงินมาจากการพวกขายพวกทรัพย์สินรถมือสอง
เต็นต์รถเขานี่ไงชื่อว่าคิสเนอร์คาร์เซ็นเตอร์ นะครับ
และจากข้อมูลยังพบว่าแฝดคู่นี้
ได้ให้บุคคลในเครือข่ายเปิดร้านอาหารบังหน้าชื่อ
และเขาก็จะมีหน้าที่ในการที่จะดูยาเสพติด
ที่ถูกลำเลียงจากพื้นที่ภาคเหนือ
มาพักไว้ที่จังหวัดสระบุรีจำนวนมาก

ฝังดินไว้รอที่จะส่งต่อต่อไปนะฮะ
แล้วก็จ้างเครือข่ายให้คอยดูแลเรื่องการเงิน

แล้วก็ทั้งคู่แฝดธมินเข้าไปเกี่ยวข้อง

แล้วก็ผันตัวมาเป็นคนสั่งการ
จากนั้นก็วนเวียนอยู่ในขบวนการค้ายาเสพติดมาตลอด

จนกระทั่งนะครับแฝดผู้น้องนายสุภาชัย
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตที่จังหวัดลบบุรี
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ส่วนแฝดผู้พี่นายชัยวุฒิอยู่ระหว่างหลบหนี

จับได้ก็ต้องทลายเรื่องของแหล่งเงินด้วย

แล้วก็คนที่ดูแลธุรกรรมก็มีส่วนสำคัญ
ดังนั้นสี่คนที่จับได้ถือว่าเป็นสี่ในเครือข่าย
ดูเรื่องของธุรกรรมทางการเงินนะครับ
เป็นคดีใหญ่ที่ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับ